เพื่อนตลกก็ยังคงเดินทางไปร่วมงานกันเยอะ

เมื่อวานนี้ที่วัดไซอำเภอบางกรวยค่ะจังหวัดนนทบุรี
วันสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองของนักแสดงตลกพี่โทนชวนชื่นค่ะ
จากไปในวัย ห้าสิบสอง ปีนั่นเองค่ะ
บรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเพื่อนญาติญาติ
รวมไปถึงพี่น้องมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
เดินทางมาร่วมงานแล้วก็ช่วยเหลืองานศพ
พร้อมกลับมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็เป็นเพื่อนสนิทอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเกือบสามสิบปีค่ะ
แฮกเปิดใจกับน้องเบ้นบันเทิงไทยรัฐนะคะที่ได้เดินทางไปทำข่าวถึงที่วัดค่ะ
แฮกเล่าให้ฟังถึงความผูกพันตลอดเกือบสามสิบปี
ที่ได้รู้จักกันว่าเพื่อนรักคนนี้โทนเป็นคนดีค่ะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นที่ไหนมีงานก็จะไปช่วยเหลืออยู่บ่อยนะฮะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่พี่โทนป่วยแล้วก็รักษาตัวอยู่
ก็จะมีพี่แฮกแล้วก็พี่จุ๋มเป็นแฟนพี่โทนนะฮะ
ก็คอยช่วยเหลือดูแลกันอยู่ตลอดนะคะ
ซึ่งในวันที่เพื่อนรักหรือว่าบัดดี้ผู้รู้ใจคนนี้ไม่อยู่แล้ว
ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรเลยทางนี้
แฮกแล้วก็คุณจุ๋มจะเดินหน้าสู้กันต่อไป

และพี่แฮกบอกด้วยนะคะว่าพี่โทนชวนชื่นจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะ
เขาก็เป็นบัดดี้ในชวนชื่นที่ไปไหนไปด้วยกัน
เพราะส่วนมากนิสัยมันจะตรงกันเรื่องงานอาสา
เราก็จะเลยจูนกันในเรื่องนี้ไปไหนก็เลยต้องไปคู่กันเป็นบัดดี้กันมา
แต่อยู่ชวนชื่นกันมาเกินยี่สิบห้าปี

ชอบช่วยแต่เรื่องคนอื่นใส่ใจทุกคนใส่ใจเพื่อนฝูงใส่ใจทุกคน
ชอบช่วยคนอื่นมันมีความภูมิใจในเขามาก
ที่แบบพี่น้องรักมากพอรู้ว่าเสียทุกคนแสดงความเสียใจกัน
ทุกคนกุลีกูจอที่จะมาแย่งกันทำนู่นนั่นนี่
เขาก็ทุกอย่างเต็มที่แล้ว
แฟนเขาก็ไม่มีอะไรต้องค้างคามเหมือนกันครับ
แต่ว่าย้อนกลับมานึกมันเลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย
เรื่องของจิตใจเรื่องของส่วนตัวเรื่องของอะไรที่ต้องบอกต้องพูดต้องทำ
ครบถ้วนหมดแล้วครับสมบูรณ์แบบหมดหมดจริงๆครับ สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพของพี่โทนชวนชื่นนะคะจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่สิบสองกันยายนนี้ค่ะและจะมีพิธีประชุมเพลิงในวันที่สิบสามกันยายนเวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดบางไทรนนทบุรีนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราขอแสดง
ความเสียใจกับครอบครัวชวนชื่นอีกครั้งนะคะ มีแต่ผลงานแล้วก็เสียงหัวเราะ
ที่ยังคงเก็บเป็นความทรงจำในบรรดาเพื่อนไว้นะคะ